ส่วนเรื่องต่อไปที่จะพาไปดูเป็นเรื่องของวิถีวัฒนธรรมของชาวยอง
แล้วอากาศหนาวแบบนี้นะขอพาขึ้นเหนือไปเลยค่ะ
ไปสัมผัสวัฒนธรรมนะคะที่วัดป่าตานจังหวัดเชียงใหม่
กับความมหัศจรรย์ของตุงที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ
อยากจะให้คุณผู้ชมดูนะคะสังเกตดูดีนี่
นี่คือตุงตุงอะไรรู้ไหม

แต่เป็นตุงใยแมงมุม

ใช่ค่ะตุงใยแมงมุมเนี่ยค่ะทำด้วยเส้นได้หรือว่าเส้นไหม
เอามาผูกโยงคล้ายลักษณะนี่ของใยแมงมุมเห็นไหม
แล้วก็เอาไปมัดไว้กับไม้ไผ่เหลาแล้วนะคะ
จากนั้นก็มัดแล้วก็ม้วนจะเป็นวงรอบคล้ายใยแมงมุมโยงไปโยงมา
เมื่อเสร็จก็จะนำมาร้อยเข้าเป็นสายเดียวกัน
หรือว่าตามรูปร่างตามแบบต่างที่ออกแบบมากันอย่างสวยสดงดงามเลย
แล้วก็นำไปตกแต่งที่มณฑลพิธีหรือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง
ซึ่งตุงใยแมงมุมเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องประกอบพิธีกรรมสำคัญ
ของชาวไทยเชื้อสายชาวยองมาอย่างยาวนานแล้วค่ะ
ก็เชื่อกันว่าจะสามารถป้องกันสิ่งที่มันไม่ดี
สิ่งที่เรามองไม่เห็นอย่างเช่นพูดผีวิญญาณ
หรืออะไรต่างที่จะมารบกวนในงานบุญ
เขาบอกว่าเวลามีงานบุญเนี่ยพวกวิญญาณสัมภเวสี
จะออกมาขอส่วนบุญก็จะป้องกันได้นะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าวิญญาณมาเห็นตุงแล้วเนี่ยจะถอยร่นออกไป
แล้วก็ยังเป็นการบอกกล่าวบวงสวงเทพยดาในพื้นที่ว่า
มีการทำบุญและทำพิธีการสำคัญ
เทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมาช่วยปกป้องคุ้มครอง
ตามความเชื่อของชาวบ้านอีกด้วย
เรื่องความเชื่อก็ว่ากันไปแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบคือมันสวย มันสวยจริง
มันดูเป็นศิลปะเหมือนกันนะคุณเห็นไหมสีสันต่าง
มันทำให้บรรยากาศในวัดดูสดชื่นสดใสมากยิ่งขึ้น
แล้วนอกจากนี้ภายในวัดป่าตานก็ยังมีแหล่งเรียนรู้ด้าน
สมุนไพรการนวดการถักทอผ้า
รูปภาพสามมิติพระสิงหยองอายุกว่าสี่ร้อยปีด้วยนะ
โดยในแต่ละวันเขาจะมีประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยว
ชาวไทยชาวต่างชาติมาเยี่ยมชมมาเที่ยวกันเป็นประจำเลย

แต่ว่าชาวไทยเองให้ความสนใจกันเยอะมากจริง
เพราะว่าถือว่าจังหวัดเชียงใหม่ช่วงนี้คนก็ไปเที่ยวกันเยอะ

นี่และสำหรับใครที่อยากจะไปชมความงดงามของตุงใยแมงมุม
หรือคุณอยากจะไปเรียนรู้วิถีของชาวยอง
แวะเวียนกันไปได้เลยนะคะที่วัดป่าตานนะคะ
ซึ่งงานเนี่ยจะเริ่มจัดไปแล้วจัดไปแล้วนะ
ตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แต่จะจัดยาวข้ามปีไปจนถึงปีใหม่เลยคุณผู้ชม
ถึงวันที่สามมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะจ๊ะ
ยังมีเวลาค่ะช่วงนี้วางแผนการท่องเที่ยวการเดินทางดี

อยากให้แวะไปดูสัมผัสวิถีวัฒนธรรมของชาวยองกันดูค่ะ